ไปที่ขอนแก่นคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมนำเรียนนะ
ช่วงนี้นะหน้าร้อนแล้วปิดเทอมด้วยเด็กเล็กเด็กโตต้องดูแลใกล้ชิด
เพราะว่าน้องคนนี้ ห้าขวบเองลูกเอ้ยหายไป หายไปเสร็จปั๊บ
ตาร้อนใจออกตามหา ไปพบว่าน้องเป็นศพอยู่ในสระน้ำแล้วครับ
คาดว่าน้องเนี่ยไปเล่นน้ำกับสุนัขคู่ใจแต่น้องว่ายน้ำไม่เป็นไงครับ
คุณผู้ชมโอ้ย ผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์ตามหาน้องอิ๊กคิวฮะ
เด็กชายอายุห้าขวบหายไปจากบ้านบ้านโศกหินขาวตะบนก้านเหลืองอำเภอแวงน้อย
จังหวัดขอนแก่นยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุนะครับ
คุณตาของน้องไปแจ้งความที่สพแวงน้อย นี่งมกันอยู่นะเนี่ย นะครับ
ตำรวจประสานกู้ภัยออกค้นหาผู้นำชุมชนมาชาวบ้านมา
ค้นหาในจุดที่คาดว่าเด็กจะไปตกลงไปในน้ำก็คือสระน้ำในหมู่บ้านนี่แหละ
ซึ่งมีชาวบ้านบอกเห็นนะเห็นไอ้ตัวน้อยเนี่ย
มาเดินออกจากบ้านมามาเล่นน้ำอยู่ใกล้ใกล้สระเนี่ย
ก็เลยไล่ให้กลับบ้านไปแล้วจากนั้นก็หาไม่เจออีกเลย
เจอแต่ไอ้หมาตัวเนี้ย สุนัขตัวนี้ที่น้องชอบเล่นด้วยเนี่ย
มันเปียกทั้งตัวเลยนะ นะครับจนถึงค่ำเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมก็ต้องยุติการค้นหาไปก่อน ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาไปเจอแล้ว
คุณผู้ชมใจจะขาด เจอร่างน้องอิ๊กคิวในสระน้ำนะครับ
ในที่นาของชาวบ้าน ห่างจากสระแรกที่ค้นหาเนี่ย
ไปประมาณสองร้อยเมตร เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่คาดว่า
โอ้โห คือน้องน่าจะเล่นสระแรกไม่น่าจะเป็นสระนี้หรอก
แต่มาพบในสระนี้ครับคือน้ำตื้นเมตรหนึ่ง นะครับ
สันนิษฐานว่าน้องน่าจะลงไปเล่นน้ำกับสุนัข
แต่ว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยจมน้ำครับ วันนี้ครอบครัวรับศพไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับท่ามกลางความโศกเศร้า
เอารถของเล่นที่น้องหยิบออกไปเล่นกับสุนัขเนี่ย
จมน้ำเสียชีวิตนะครับมาวางด้วยนี่ครับคันนี้ฮะ
ส่วนเจ้ามี่เจ้ามี่คือสุนัขเพศเมียสุนัขคู่ใจของน้อง
ก็วนเวียนวนเวียนอยู่ใกล้โรงศพแบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมฮะ มันรู้หรือยังว่าเจ้านายที่เล่นกับมัน ค่ะ
เสียชีวิตซะแล้ว ในเจ้าในเจ้านี่คือคุณตาของน้องที่เสียชีวิตเล่าบอกว่า
โอ้ยคุณนักข่าวเช้าวันเกิดเหตุฉันเห็นน่ะเห็นหลานเนี่ยเล่นอยู่แถวบ้านนี่แหละ
สักพักก็เดินออกมาเอาของเล่นแล้วก็เดินออกไปอีก
ปกติก็หลานฉันจะดูอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
แต่ครั้งนี้หายไปสักสิบนาทีได้มั้งก็ออกตามหากัน ไปเจอรอยเท้าคนกับรอยเท้าสุนัข
เชื่อว่าหลานวิ่งตามสุนัขไปเพราะรักกันสนิทกันเด็กกับหมาน่ะนะ
และเป็นคนที่เล่นกับเจ้ามี่ได้โดยเจ้ามี่ไม่กัดไม่ทำร้ายเลย
ลองฟังคุณตาเล่าหน่อยครับ เขามาเอาของเล่นเขาไปนี่คือผู้พ่อใหญ่ก็เฮ็ดรถเฮ็ดหยังก็ดีละก็
ยวเบิ่งสอดแนมทุล่าล่ะสินงใส่เสียแดงก็เห็นโดนเติบบัดนี้แป๊บเดียวนี่บ่บ่ทันได้พอสิบนาทีดอกที่ว่าเขาหายตัวไป ผมก็เลยแล่นออกไปทางวันทางก็เห็นห้อยเขา แล่นไปกับกับหมาอยู่เป็นห้อย
ยันดินไปเด้เขาจะไล่คุ้มหมาไปเลยหมาแลนมันก็แลนน้ำหมาเลยเด้
อยากฝากให้ฝากลูกฝากหลานอย่าให้มีอีกจังซี่
นี่แหละครับคุณตาก็เลยบอกว่าคุณตาได้รับความสูญเสียแล้ว
ก็ไม่อยากให้ใครต้องสูญเสียอีกแม้ว่าน้ำมันจะลึกมากหรือลึกไม่มากครับ
คุณผู้ชมครับเด็กก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฮะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ค่ะ